ตำนานบทใหม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ พิธีกรแต่งตัวอย่างไรให้โดดเด่นกว่าแขกรับเชิญแล้วก็ศิลปินบนเว
ยังไงอะยังไง นี่ค่ะ อลังมาก ให้ดูหน้าจอเลยนะคะ
คู่ซีดีเจดาด้ากับดีเจอ๋องค่ะออกงานอีเวนต์ล่าสุดนะคะ
เป็นพิธีกรกับหนังสไตล์จีนๆใช่ไหมคะ ก็จัดเต็มเลยค่ะ แต่งเป็นฮองเฮาฮองเต้มาเลยนะคะ ตัดภาพมาที่ดารานักแสดงนำแสดงโดยอเล็กธีรเดช ร้อยเล่นล้านตลอดนะ
ลุงรงของเราใส่เสื้อยืด นางบอก กันมา พิธีกรก็คือมาจากจีนค่ะ คือจริงๆเนี่ยค่ะงานนี้ดีเจดาด้าดีเจอองนะคะ
แต่งเกินดาราเขาไปอีกนะคะแต่ใดคือเจ้าภาพแฮปปี้นะคะ
คือทั่วประเทศไทยมีเขาสองคนเนี่ยค่ะ จริงคิวยาวเหยียดเอียดไปถึงปีหน้าเลยค่ะ
ยืนยันว่าคู่นี้รักกันดีไม่มีเรื่องปัดหน้าเค้กกันแน่นอน
แต่ถ้าถามว่าแต่ละคนอยากใส่ชุดอะไรมาเป็นพิธีกรบนเวที
ไปฟังคำตอบที่รับรองว่ามีอึ้งทึ่งเสียวจริง

นี่เป็นตำนานบทใหม่นะคะ
คือแต่งตัวงานเปิดตัวหนังยังไงให้เหมือนตุดจีน
ถูกต้องแล้วเดินมาเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าเป็นพนักงานต้อนรับร้านหมาล่า
แค่เครื่องหัวก็หนักแล้วนะ ตอนนี้หลังจากนี้เดี๋ยวต้องไปหาหมอแล้ว เพราะว่าอะไรหนักคอมาก
จริงก็ยอมรับว่าดาด้าเดินมาก็อายเหมือนกัน
ถ้ายังไม่ได้ใส่เลยอะชุดว่ายน้ำบนเวที ดีแล้วที่ยังไม่เคยใส่ ถ้านี่อยากแต่ง drag queen เออเออ เห็นไหมคะแต่ละ คน รอ ดูเลยอะความคิด
ธีมกันไปล่วงหน้านะ Drag Queen ไว้ล่วงหน้า ใช่ กับชุดว่ายน้ำ ถ้าพี่ด้าใส่ชุดว่ายน้ำ เออ อืม ก็เดี๋ยวก่อน แค่เครื่องหัวเนี่ยดีเจอ๋อง ยังสะดุ้งเลยอะเออเออ ค่ะ เจ้าภาพเกาหัวแกรกๆแล้วนะจะ confirm หรือcancel ดีวะเอออะแต่ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ มากความสามารถจริงๆนะเออ ค่ะ จริงใช่ค่ะ